ท่านประธานรัฐสภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่าน
ไม่ลืมแน่นอนครับ รัฐบาลนี้มาจากประชาชน
ไม่หลงลืมถึงความ ยากแค้นของประชาชน
ขนาดยังไม่ได้รับอำนาจเต็มที่ก็ลงพื้นที่ไปแล้ว
ลงไปฟังความคิดเห็นแล้ว ลงไปดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ
มีความตั้งใจอย่างจริงจัง ขอกราบขอบพระคุณสำหรับคำเตือนที่ให้มา
นะครับก็ขออนุญาตชี้แจงโดยสังเขปนะครับ
ซึ่งได้รับความฟังปัญหาต่างๆจากผู้ประกอบการ
จากการที่ลงพื้นที่ไปแล้วตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้ง
ทั้งในด้านค่ารอบที่ไม่เป็นธรรม ค่าใช้จ่ายพื้นฐานที่ชาร์จกับผู้โดยสารที่
ไม่ได้มีการปรับมานาน การบังคับรับงานพ่วงการแบกรับต้นทุนความเสี่ยงเอง
กฎหมายแรงงานไม่คุ้มครอง กฎหมายต่างๆที่ยังล้าสมัยอยู่ในหลายๆมิติ
ผมได้ให้แนวทางกระทรวงแรงงาน เพื่อเจรจากับภาคเอกชน
เพื่อยกระดับสวัสดิการและค่าแรงให้เป็นธรรมมากยิ่งขึ้น
แข่งขันกับการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีอย่างรุนแรง
นอกจากนั้น เรายังมีแนวทางที่จะจัดระเบียบค่าโดยสารมอเตอร์ไซค์รับจ้างและไรเดอร์และแท็กซี่
ให้มีความยุติธรรมโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารและไรเดอร์ด้วย
เรายังจะมีแนวทาง ให้กระทรวงคมนาคม ทำการศึกษาเรื่องการสร้างแอปพลิเคชัน
เรียกรถของรัฐบาลเพื่อช่วยเหลือผู้ให้บริการเหล่านี้ครบวงจรครอบคลุมทั่วถึงด้วยครับ